ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ได้ขยายผลยึดทรัพย์เครือข่ายเอกอ้วน
นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ทรัพย์สินไปกว่า สองร้อย ล้านบาท
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
รถยนต์ฮอนด้าซีวิกสีเทาและรถยนต์โตโยต้าอัลติสสีเทา
ขับเข้าไปในศูนย์การค้าชื่อดังริมถนนบางนาตราด
ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยอง

บริเวณลานจอดรถของศูนย์การค้าแห่งนี้

จึงนำกำลังเฝ้าติดตามและสกัดจับผู้ต้องหา
กัญชาที่ซุกซ่อนไว้ในห้องโดยสาร

โดยมีถุงสีดำปิดมิดชิด
สอบพบว่าเป็นกัญชาอัดแท่งจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม
สอบสวนนายชาญวิทย์เกษมศิลป์คนขับรถ

มีนายทุนชาวลาวเป็นผู้ว่าจ้างด้วยเงิน ห้าหมื่นบาท โอ้

จังหวัดนครพนมไปส่งให้กับปังก้อน

ขณะที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสอง
ได้ยึดทองคำแท่งทองคำรูปภัณฑ์

และเงินสดกว่า สิบแปดล้านเก้าแสนบาท
รวมมูลค่ากว่า สามสิบแปด ล้านบาท
ที่ตรวจสอบพบในตู้เซฟสองหลัง
ภายในบ้านพักในจังหวัดสมุทรปราการ
ของเครือข่ายนายจิรัฏฐ์ เพ็ญโสภณวิชญ์

หรือที่รู้จักกันในชื่อเอกอ้วน
นักค้ายาเสพติดระดับสั่งการ

เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
ครั้งนั้นตำรวจสามารถยึดบ้านพัก

และเงินสดมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
รวมทรัพย์สินที่ยึดได้เป็นของแผ่นดิน
แล้วกว่า สองร้อย ล้านบาท

ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเชื่อว่า

และเชื่อว่ายังมีทรัพย์สินอีกจำนวนมาก
ซุกซ่อนอยู่กับเครือข่ายต่าง

เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินโดยละเอียด
ได้ไม่ได้เล็กกว่าขุนสาเลยนะครับเขาพัฒนามาอยู่ในกลุ่มกระบวนกระบวนการของ ห่อ จีนห่อ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็น dealer ในกรุงเทพ

ของราคายาสองร้อยห้าสิบล้านที่เขาทำเลย
เราได้แค่ สามสิบกว่าล้านรวมแล้วทรัพย์ใช่ไหม

อีกเกือบสองร้อยล้านหายไปไหน
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด

การจับกลุ่มแกนนำระดับสั่งการอย่างนายเอกอ้วน
อาจจะทำให้เครือขายยาเสพติดหยุดความเคลื่อนไหวชั่วคราว
แต่เชื่อว่ากระบวนการค้ายาเสพติด
เมื่อถูกจับได้และไปอยู่ในเรือนจำ
ก็จะพัฒนาหรือผันตัวเองมากขึ้น
รวมถึงพัฒนารูปแบบในการจัดซื้อยาเสพติด
เพราะยังมีความต้องการจำนวนมาก

ยังคงมีการเจาะเข้าทะลักประเทศไทยจำนวนมากด้วยเช่นกัน พิมล มันธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน